มาดูเรื่องที่เศร้าที่สุดอีกเรื่องหนึ่งจากความเมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วนะคะเมื่อตอนตีสามที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
แล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนรถเก็บขยะซึ่งพนักงานกำลังทำงานอยู่ค่ะ
คุณผู้ชม พนักงานคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถที่เกิดเหตุเลยล่ะมาด้วยความเร็วนะคะ
ช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมา เนี่ยค่ะแล้ว พอมาถึง อันนี้ตั้งใจเปลี่ยนเลนหรือเป๋ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนที่เขาไปช่วยคือไอ้คนที่ขับชนเนี่ย
ก็บาดเจ็บสาหัสตอนที่เขาไปช่วยกลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ยคลุ้งเลย
โอ้โห คุณผู้ชมก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้คือภาพจากกล้องหน้ารถคันเกิดเหตุนะคะ
พุ่งชนท้ายรถขนขยะของสำนักงานเขตบางเขน
เป็นจังหวะที่พนักงานเขากำลังยืนคัดแยกขยะอยู่ท้ายรถนะคะ
ก็เลยทำให้เขาถูกชนอย่างแรงแล้วภาพก็ตัดจบไปนะคะ
นี่ค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะคะ
ก่อนถึงวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
คนขับรถกระบะคันนี้คุณดูสภาพรถนี่ชนกับรถขยะค่ะ
ซึ่งคนอยู่ตรงกลาง ครับ
แล้วก็ไม่ต้องคิดแล้วค่ะว่าเขาจะเสียชีวิตด้วยสภาพไหนนะคะ
เพราะว่ารถหน้ารถยังเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนคนขับรถคันนี้ติดอยู่ข้างใน
คนขับรถคันนี้คือนายถาวรชาวโพอายุ สี่สิบห้า ปี บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถ
กู้ภัยเนี่ยต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วยนะครับ
เปิดประตูรถแล้วเอาตัวออกมาส่งโรงพยาบาล
ตอนที่ไปช่วยเนี่ยค่ะเขาบอกเลยโอ้โห
แอลกอฮอลมันโชยออกมาจากตัวของผู้บาดเจ็บเลยล่ะนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตคือนายบิ๊กพร้อมญาติมิตรค่ะ
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานเก็บขยะ

เนี่ยค่ะน่าสงสารมากกำลังทำงานอยู่อะค่ะ
ช่วงเวลาแบบนี้มันก็ไม่ควรจะเกิดอะไรแบบนี้
นะคะในบิ๊กเนี่ยเพื่อนร่วมงานบอกเขาเพิ่งจะกลับมาทำงาน
หลังจากที่หยุดไปสามวันเพราะว่าเขาเจ็บขา
แล้วนี่คือการทำงานวันแรกของเขาอะค่ะ
คือจบลงด้วยการเสียชีวิตถูกรถชนนะคะ
วันนี้ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพนายบิ๊ก
ที่โรงพยาบาลภูมิพล ท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงค่ะ นะคะ
นายสุชาติมีเรื่องที่เหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
สุชาติควรสนองซึ่งเป็นพ่อของในบิ๊กเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็มาจากอ่างทองมารับศพลูกชายนะคะ

พ่อเล่าให้ฟังบอกว่าตอนตีสี่
ตอนนั้นกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นเขาเห็นลูกชาย
สวมชุดทำงานมาหาแล้วยืนร้องไห้คุณนัทพงศ์
แล้วหลังจากนั้นร่างของลูกชายก็หายไป
ปรากฏเป็นร่างของแม่แม่ของเขา
ก็คือภรรยานี่แหละที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้มา
แล้วนุ่งขาวห่มขาวบอกว่าลูกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะ
รีบไปดูเขาก็เลยสะดุ้งตื่น
แล้วหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็มาเรียกแจ้งว่าลูกชายเขาเสียชีวิต
ไม่น่าเชื่อเนอะ อืม ขนลุกอะ
เสียใจครับ ไม่คิดว่าแกจะจากผมไปไว
แล้วเรามีสังหรณ์อะไรไหมครับคุณพ่อ?
มีครับ เมื่อตอนตีประมาณตีสี่
แกมาให้ผมเห็นที่บ้าน
มาโอ้โห ชุดทำงานนั้นเลย ครับ
แล้วบอกว่าแกไม่พูดอะไร
พอแกหาแกร้องไห้น้ำตาไหลเต็มเลย
เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะ
ที่มันสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ
ครอบครัวเขาบอกจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหนองผักชีเขตสายไหมกรุงเทพนะคะ
สำนักงานเขตบางเขนยืนยันบอกว่า
จะดูแลเรื่องสิทธิต่างให้ผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
จะดูแลช่วยเหลือครอบครัวในการจัดการงานศพให้เป็นอย่างดี
เรื่องต้นมีเงินช่วยเหลือค่าทำศพสามเท่าของค่าจ้างนะคะ
เงินพิเศษจากการเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ สามสิบ เท่า

เงินพิเศษตรงนี้จะได้ สองแสนหกหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะคะ
แล้วก็ยังมีเงินจากกรมฐานประกันอุบัติเหตุ
แล้วก็จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางเขนบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลตรงนี้ให้ค่ะ
คดีความค่ะตำรวจสนบังเขน
คนที่ขับรถกระบะคันนี้นะคะนายถาวรที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
ยังรักษาตัวอยู่ตำรวจบอกว่าต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็จะสอบสวนตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
รอผลตรวจอย่างชัดเจนแล้วดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับ โอ้โหเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ